สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ขอตอบคำถามแฟนๆรายการหน่อย
เขาถามว่าวันก่อนที่ออกมาเปิดโปรงว่า
สวยบทสถานบริการบันเทิงที่ภูเก็ตเนี่ย เรื่องมันไปถึงไหน
จำได้นะครับผมเอาข้อมูลที่ดรมานะนิมิตมงคล
หรือองค์การปราบโกงนั่นแหละครับ ที่ออกมาเปิดเผยว่า
ในจังหวัดภูเก็ต มีการส่งสวยคิดเป็นรายเดือน
เดือนหนึ่งตั้งประมาณ สามสิบเจ็ด ล้านบาทต่อเดือน
แล้วไปบวกกับสวยแรงงานต่างด้าวอีกยี่สิบกว่าล้าน
แล้วก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้อำนาจรัฐตั้งยี่สิบห้าหน่วยงาน
ไปมาลุมมาตุ้มกับการเก็บสวย
มีคนถามว่าเรื่องนี้ไปถึงไหนแล้วหลังจากที่ได้การเปิดเผยออกมา
ผมได้ไปคุยกับดรมานะนิมิตมงคลที่ที่เอาภาพให้ดูเมื่อสักครู่เนี่ย
สรุปความว่าอย่างนี้ครับคุณมณะยืนยันว่า
ข้อมูลที่ออกมาเปิดโปรงในเฟซบุ๊กเนี่ย เป็นข้อเท็จจริง
ไม่ใช่เรื่องใส่ร้ายป้ายสีไม่ใช่ไปฟังเข้ามาเลื่อนเลื่อนลอยลอย
เอาเป็นว่าเป็นข้อเท็จจริง
อันที่สอง ไม่ใช่เรื่องใหม่ เกิดมานานแล้วครับ
เพียงแต่ว่าช่วงไหน ข้างบนแรงหน่อยสั่งการลงไปก็ก็จะดีขึ้นเป็นสักพัก

ม สาม การหยิบเอา สถานบริการบันเทิง ที่ภูเก็ต ว่าเขาต้องส่งสวยเนี่ย
เป็นการหยิบเอามาเพื่อจะบอกว่านี่เป็นตัวอย่างหนึ่งเท่านั้น
เพราะจริงแล้วเนี่ย เมืองท่องเที่ยว เกือบทุกเมือง มีปัญหาเหมือนกันหมด
คือ สถานบริการต้องส่งสวย
ถามว่าความคาดหวังของดรมานะที่เอาเรื่องนี้มาเปิดโปรงเนี่ย

คุณมานะบอกว่ายอมรับเลยว่าเรื่องนี้ เป็นความหวังลิบหรี่มาก
เพราะว่าการที่จะเดินหน้าเอาโทษกับคนที่มาเกี่ยวข้องกับการเก็บสวย

คือต้องมีหลักฐานที่ยืนยันเป็นลายลักษณอักษร
เป็นหลักฐานที่ผู้ประกอบการเขาสามารถจะยืนยัน
แล้วการสมยอมกันอย่างนี้ผู้ประกอบการที่ไหนเขาไม่กล้า
แล้วหลักฐานที่เป็นเอกสารเนี่ยจำได้ไหมครับ
เคยมีเจ้าของบ่อนเจ้าของซ่องนี่แหละ
เขียนบันทึกไว้เลยว่าต้องจ่ายเงินให้ใครบ้างต่อใครต่อใครต่อ

สำนักงานตำรวจแห่งชาติเคยตั้งกรรมการสอบ ปรากฏว่าเรื่องก็เงียบไป
กลายเป็นว่าไอ้โพยที่ว่านั้นเนี่ย มันเชื่อถือไม่ได้
ใครจะแกล้งใครก็เขียนเป็นโพยไว้แล้วออกมาเปิดโปรง
ถ้าไปเชื่อตามนั้นทั้งหมดอีกหน่อยเวลาเขาจะแกล้งกันเนี่ย
ก็เปิดโปรงโพยนี้ออกมาผู้กำกับสารวัตรก็ถูกย้ายกันหมด
ฉะนั้นในที่สุดก็กลายเป็นว่า ไอ้โพยทั้งหลายที่ว่า
จ่ายใครเท่าไหร่เท่าไหร่ต่อเดือนเนี่ย ไม่เป็นประโยชน์ครับ
นี่คือประเด็นที่ผมได้คุยกับ คุณมณนิมิตมงคล
องค์การต่อต้านการปราบโกงท่านก็สรุป สองสาม เรื่องไว้
ผมถามเรื่องนี้ไปที่พันตำรวจเอกวรุษศิริสวัสดิบุตร
ซึ่ง อดีตเป็น เจ้าหน้าที่ตำรวจชั้นผู้ใหญ่คนหนึ่งที่
ต่อสู้เรื่องพวกนี้มานานเรื่องสวย
นายตำรวจที่ต่อสู้เรื่องนี้

ไทยน่าจะเป็นประเทศเดียวในโลก
ที่ผู้กระทำผิดสามารถจ่ายสวย
เพื่อหยุดอำนาจรัฐในการบังคับใช้กฎหมายได้
แต่ถ้าผิดนัดหรือโอนเงินค่าสวยช้า

การรักษากฎหมายก็จะเคร่งครัดเข้มงวดขึ้นมาทันที
นี่เป็นข้อความใจความสำคัญว่า ว่ามันเป็นยังไง

บอกว่า นี่หัวใจสำคัญของปัญหาคือประเทศไทยเนี่ย
ปล่อยให้งานตำรวจถูกรวมศูนย์อำนาจ
แล้วก็ผูกขาดการสอบสวนความผิดอาญา
ไว้ตั้งแต่เพียงหน่วยงานเดียว
ซ้ำยังประกาศ การตรวจสอบจากภายนอก
ทั้งปราศจากการตรวจสอบจากภายนอก
โดยฝ่ายปกครองและพนักงานอายการ
ต่างจากประเทศที่เจริญแล้วทั่วโลก

เขาจะมีการตรวจสอบจากฝ่ายปกครองและฝ่ายอายการ
ผมถามไปที่คนที่ อยู่ในจังหวัดภูเก็ต
แล้วเขาอยู่ในแวดวง ที่ประกอบการ ธุรกิจสถานบริการที่ภูเก็ต

อย่างที่ดรมานะว่าเลยคือ
ถ้าไม่จ่ายก็อยู่ไม่ได้
จะมีการตรวจโน่นนี่นั่นแล้วอยู่ไม่ได้
แต่ปัญหาก็คือเขาบอกว่า ถ้าเศรษฐกิจมันดีเนี่ย

แต่ตอนนี้เศรษฐกิจมีปัญหา
ถ้าเจอสวยแบบนี้สู้ไม่ไหว
แล้วตอนนี้นักท่องเที่ยวก็หายไปเยอะ

โดยเฉพาะเรื่องสถานบริการเนี่ย

แล้วเขาบอกว่าอย่างนี้

เดี๋ยวนี้เขามีข้อมูล
เขาส่งข้อมูลถึงกันว่า
มาภูเก็ตเนี่ยต้องระวังนะ
เวลาไปสถานบริการเนี่ยระวังจะ

คิดค่าอาหารการกินแพง

ค่าเบียร์แพง ฉะนั้นต้องระวัง

ตอนหลังเนี่ยผู้ประกอบการสถานบริการบันเทิง
เขาบอกผมว่าโอ้เดี๋ยวนี้

แล้วเขายังไงเขาก็ไปซื้อเบียร์ซื้อเหล้า
เอาตามร้านสะดวกซื้อทั้งหลาย
แล้วไปนั่งกินกันเองถูกกว่าเยอะ

พวกเราจะขายให้ถูกลงก็ไม่ได้
เพราะเราต้องบวกราคาเผื่อไว้เพื่อ

เขาขายไม่แพงขนาดนี้หรอก

ถ้านักท่องเที่ยวจะหวาดภาวะ

สถานบริการอยู่ไม่ได้หรอกครับ

คนที่ทำงานอยู่ในสถานบริการ

ถ้าสถานบริการหยุดไปหนึ่งที่

ก็จะกลายกระทบต่อเศรษฐกิจ

ไม่เฉพาะสถานบริการบันเทิงเท่านั้นนะ

กิจการบริการทั้งหลาย
เกือบทุกประเภทต้องจ่ายหมด

พวกที่ให้เช่าโน่นนั่นนี่
สุดท้ายขึ้นมาต้องจ่ายสวยหมด

แล้วสุดท้ายค่าบริการก็แพง

ค่ารถแพงอาหารการกินแพง

ค่าเช่าเรือแพงค่าเช่ารถแพง
เข้าบาร์เข้าผับก็แพง

ครับฉะนั้นแพงเพราะว่า

เห็นความสำคัญของเรื่องนี้ไหม

แล้วเห็นความสำคัญอ้าวไม่อยาก

ถ้าไม่มีการเก็บสวยปัญหา

ต่อภาพรวมการท่องเที่ยว กระทบ
ต่อเศรษฐกิจหยิบเรื่องนี้
มาตอบคำถามอีกทีนึงถามว่า

ในขณะที่เราปกครองโดยรัฐบาลที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแบบนี้
ถ้าทำเรื่องนี้ไม่ได้แก้ไม่ได้
รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งยิ่งวางเวงใหญ่
เพราะว่าเขาต้องพึ่งหัวคะแนนเขาต้องพึ่งคนเหล่านี้ที่มาเป็นสปอนเซอร์ของพัก
เขาไปทำอะไรก็เดี๋ยวจะมีปัญหาต่อการเลือกตั้งต่อคะแนนเสียง
สุดท้ายขึ้นมาก็ทำไม่ได้เอาเรื่องนี้มาตอบคำถามว่า
นี่คือปัญหาของสวยที่ภูเก็ตมีความหวังอย่างเดียว
นายกต้องสั่งการเองครับคุณทัศนัยครับคุณน้ำแข็งครับ
เราก็รอแต่เพียงว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะลงไปจริงจังฮะ
คุณสุภาพแล้วผลกระทบจริงแล้วมันตกกับพวกเรานี่แหละ

คุณต้องเตรียมตัวเหมือนกับไปฮ่องกงนะครับ
ค่าใช้จ่ายแพงสารพัดสารพันธุ์